คุณผู้ชมคะพาไปดูอีกหนึ่งบุคคลที่ปราบปลื้ม
บอกว่าปลื้มใจมากนะคะช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ
ได้เข้าเฝ้าทุลอองทุลีพระบาทถวายพระผงจันทร์
ลอยหลวงปู่ทิมแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
นางนุกูลเหล่าขวัญสถิตอายุ แปดสิบเจ็ด ปี
เจ้าของร้านนาวาชายหาดหมู่สามตำบลสุรศักดิ์
อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี

ขณะเข้าเฝ้าทุนละอองทุลีพระบาท
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
ซึ่งเธอก็บอกว่าช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ค่ะ
ได้ทราบข่าวว่าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชนีนาฏ

พร้อมด้วยสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ไปพระราชทานทงลูกเสือชาวบ้าน
กรมทหารราบที่ยี่สิบเอ็ดรักษาพระองค์ที่ตัวเมืองชนบุรี
ก็เลยเดินทางไปเพื่อรอเข้าเฝ้านะคะ
โดยได้นำพระผงจันลอยหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่
ไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายแด่พระองค์
จำนวนสิบถุงรวม หนึ่งพัน องค์
เพื่อให้ทรงนำไปแจกทหารตำรวจที่ประจำอยู่ชายแดน
พระองค์รับสั่งว่าเมื่อคราวที่เสด็จพระราชดำเนิน
ไปยังโรงเรียนอัดสัมชันศรีราชา
ทรงเยี่ยมราษฎรเมื่อวันอังคารที่ เก้า พฤศจิกายน
ก็เคยนำไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายแล้วครั้งหนึ่ง
เมื่อพระองค์ทรงบอกว่าจำได้
ว่าเคยนำพระผงจันลอยหลวงปู่ทิมไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย
ทำให้นางนุคูณบอกว่าน้ำตาไหลออกมาด้วยความปลาปลื้มค่ะ
คือพระองค์จำได้ว่าเมื่อปีก่อนเคยถวายมาแล้ว
ปีนี้ถวายอีกพระองค์จำได้แล้วก็มีรับสั่งด้วยนะคะ

เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมเยียนรัศดรทั่วประเทศ
พระองค์ทรงลำบากตรากรรมมานานนะคะ
ทรงลำบากมากกว่าประสบกรณิกร
นางนุกูลก็เลยบอกว่าได้น้อมนำ
หลักเศรษฐกิจพอเพียงไปสอนลูกสอนหลานค่ะ
ให้ดำเนินตามรอยพระองค์ต่อไป